ราวเนี่ยนะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นวินาทีชีวิตเหมือนกันนะคะ
เป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เรืออับปางอยู่กลางทะเลค่ะ
แล้วลอยคออยู่ท่ามกลางคลื่นและก็ลมอะค่ะ

แต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยชีวิตกันเอาไว้ได้นะคะ

ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นคลิปวิดีโอนาทีช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเรืออับปางกลางทะเล
ระหว่างที่เรือต่อสองเจ็ดสองกำลังลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่
ซึ่งมีผู้ประสบภัยเกาะถังนมลอยคออยู่
คนด้วยกันค่ะเกาะถังนมแล้วก็ลอยคอไปกลางทะเลคุณ
น้องใบตองนี่มันอย่างกันในหนังเลยนะ

แล้วทุกคนต้องแบบพยายามพยุงตัวเอง

กว่าจะมีคนมาเห็นมาช่วยเหลือค่ะ

ขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีการทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็พบว่าคือผู้ประสบภัยมีอาการมือเท้าเปื่อย
เนื่องจากว่าลอยคออยู่ในทะเลนานมาก
รวมถึงมีอาการอ่อนล้าแล้วก็เบลอเล็กน้อยด้วย
แต่ว่ายังพอสื่อสารได้อยู่นะคะ
ทางเรือต่อสองเจ็ดสองก็นำผู้ประสบภัย
ไปยังฐานทัพเรือสงขลาโดยให้ล้างตัวก่อน
ล้างตัวให้สะอาดล้างจากน้ำน้ำเค็มออก
เดี๋ยวมันจะกัดตัวกัดผิวนะคะ
แล้วก็ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าสวมเสื้อผ้าของทหารเรือ
พอขึ้นฝั่งมาก็จะมีแพทย์มาตรวจพร้อมกับ
สวมหน้ากากอนามัยป้องกันด้วย
จากนั้นก็นำส่งโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา

จากการตรวจของแพทย์นะคะผู้ประสบภัยทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะ
แล้วก็เมื่อคลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่กองทัพเรือทุกนายเลย
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ทันท่วงทีมันเป็นวินาทีชีวิตจริง

โอ้โหคุณลองคิดสภาพวินาทีที่เขาเห็นคนจะมาช่วย เออ
ใจมันต้องฟูขึ้นมากหลังจากที่เหนื่อยล้า
ในการที่ลอยอยู่กลางทะเลแบบไม่มีจุดหมาย

นะคุณผู้ชมฮะหลายอย่างที่เราต้องฝากเตือนกันเอาไว้แล้วก็